ทุกผู้ชมครับไปดูเรื่องของจ่าเฉยกันหน่อยนะฮะ
คุณตำรวจจราจรนะครับที่เขาสร้างจัดทำขึ้นมาเพื่อ
ช่วยแบ่งเบาภาระของตำรวจ
ในการประจำจุดป้องปรามเหตุการณ์ต่างต่างแต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย
มีคุณยายท่านหนึ่งเอาดอกม้งดอกไม้เอาเครื่องเส้นไหว้ต่าง
เฉยเลย ในการรับของเส้นไหว้ต่างเนี่ยครับ
นี่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะครับมีการแชร์ภาพของคุณยายท่านหนึ่ง
นำดอกไม้ทูบเทียนไปไหว้แก้บนหุ่นตำรวจจ่าเฉยนะฮะ
ซึ่งตั้งอยู่หน้าด่านตรวจความมั่นคงถนนชาลาทัศน์เลียบชายหาดแหลมสมิลา
หลายคนก็โอ้ยอะไรกันเนี่ยจ่าเฉยความจริงตอนนี้เขาเลื่อนยศเป็นหมวดเฉยแล้วเนี่ยนะ
อะไรจะศักดิ์สิทธิ์อะไรขนาดนั้นให้โชคให้ลาบเรื่องอะไรกันจริงหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามเรื่องนี้ไปยังเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ
ด่านความมั่นคงแห่งนี้นะครับ
และได้รับคำตอบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงนะฮะ
นายสุนันศรีสวัสดิ์ สมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติเมืองสงขลา
และจ่าเอกรุ่งโรศเรืองศรีทหารเรือทัพเรือภาคที่สองที่อยู่ในเหตุการณ์พอดี
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบเก้ากุมภาพันธ์คือเมื่อวานนี้
คุณยายท่านนี้เดินทางมากับผู้หญิงคนหนึ่งน่าจะเป็นลูกหลานนี่แหละ
นำดอกไม้ทูบเทียนมาแก้บนจ่าเฉย
เนื่องจากยายเคยมาบนบานสารกล่าวกับหุ่นจ่าเฉยเอาไว้ขอโชคขอลาบ
ปรากฏว่าล่าสุดยายถูกรางวัลสลากออมสินครับ
ก็เลยมาแก้บน ยายบอกว่าก่อนหน้านี้เคยไปบนบานกับจ่าเฉย
แถวจุดตรวจหน้าห้างบิ๊กซีในอำเภอหัดใหญ่มาแล้ว

จุดนี้เนี่ยมาบนอีกแล้วถูกอีกเลยต้องมาแก้บน
ใช่ ใช่ มาบ่น ว่าขอ โชคลาภบ้าง อย่างที่พี่เขาพูดว่าเออเคยถูกเคยไปขอที่ด่าน ที่หาดใหญ่ด่านใกล้บิ๊กซีอะ อ่าแกก็ เคยถูก ครับแล้วก็มาที่ด่านความมั่นคงของสงขลา แกก็มาบ่นก็ถูกอีก แอืม ที่หาดใหญ่ ใช่ใช่ แก แกก็เคยถูก ก็ถูกอีกนั่นแหละ ต่ถามว่า จ่าเฉย จะให้ลาภหรือให้โชค
อันนี้มันอยู่ที่ อยู่ที่ความเชื่อของบุคคลอยู่ที่ความเชื่อ
แต่ถามว่าเจ้าหน้าที่ที่มาอยู่ด่านเนี้ย

ไม่เคย นายคนไหนไม่เคยถูกเลย
แล้วแต่ว่าบุญวาสนา
จ่าเฉยจะให้ ยายก็เอาพวงมาลัย
เอา นู่นเอานี่มาถวาย

งวดต่อไปอีก จะได้หรือไม่ได้นั้นก็ติดตาม กันตอนต่อไปว่าจ่าเฉยก็จะให้อีกอีกอีกไหมนะครับ
จุดนี้คือด่านความมั่นคงนะฮะที่จังหวัดสงขลานะครับ
ก็คือพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคุณยายเนี่ยที่มาแก้บนเนี่ย

บนบานสารกล่าวกับพระกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายที่
ไม่เคยเห็นผลไม่เคยได้โชคได้ลาบถูกรางวัลอะไรกับเขา
พอมาบนจ่าเฉยเห็นผลทันตาฮะ สองที่แล้ว ค่ะ
เชื่อผมเถอะงวดหน้าเนี่ยหนึ่งมีนาคมเนี่ยจ่าเฉยงานยุ่งแน่
นั่นน่ะสิไปกันเพียบเลย